พาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีหน่อยค่ะ

นอนอยู่ข้างทางทีนี้ตำรวจไปเห็น
ต้องหิ้วปีกเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดปล่อย
ให้คุณตาแกขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ย
โอ้โหต้องเกิดอุบัติเหตุแน่

ขอบคุณตอบแทนตำรวจ
ด้วยวิธีไหนดูค่ะ
จังเลย แหมนักข่าวก็บิ้วเหลือเกินนะ

แล้วนะคะขายห่อหมกอยู่
ทีนี้เนี่ยป๋าแกนอนเมาไม่รู้เรื่อง

พระยาสัจจาเจ็ดที่อำเภอเมืองชนบุรี

ปลุกก็ยังเมาอยู่

ท้ายที่สุดเห็นว่าป๊าแกขับเองขี่เองกลับบ้านไม่ได้แน่
ก็เลยพยุงปีกพากลับบ้าน
แล้วระหว่างทางเดินกลับบ้านนี่ก็เลยป่าแกก็เลยหอมแก้มตำรวจ

สุดท้ายถึงบ้านนะ ถึงบ้านปลอดภัย ถึงบ้านนะ
เมื่อกี้แม้ว่าจะเห็นไปนั่งอยู่กลางถนนก็ตาม
แต่เวลาในการเดินทางจากจุดเกิดเหตุถึงบ้านนี่นานไหม